ค้นเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้า

เบามากนะคะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายได้
กว่าร้อยละแปดสิบด้วยใช้แรงมือ

ลุงชื่นเป็นอดีตพนักงานการไฟฟ้าไงคุณ

เกษียณอายุราชการแล้ว
ลุงชื่นใช้เวลาศึกษา
คิดค้นมันเนี่ยสิบสองปีนะคะ
กว่าจะได้เจ้าต้นแบบเครื่องจักรไฟฟ้า
แรงสูงประหยัดพลังงานเครื่องนี้

ให้เกิดมลภาวะต่ออากาศเลย

ผลิตกระแสไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าร้อย วัตต์
ได้เหมือนกระแสไฟฟ้าใช้งานทั่วไปเลย

ทำได้หมดทุกอย่างเนี่ยคุณดู

โทรสั่งจองเป็นล้านเครื่องแล้วค่ะ
ราคาต้นทุนการผลิตคุณรู้ไหมว่าเท่าไหร่ ทายมา ติ๊กตอกติ๊กตอกให้ทายว่าหลักหมื่นให้ทายว่าหลักหมื่นหลักหมื่น อ่าใกล้ เท่าไหร่คะ สองหมื่น

แล้วคุณรู้ไหมว่าลดค่าไฟได้เท่าไหร่
แค่เอามือปั่นเบาสิบห้านาที
คุณจะได้ไฟฟ้าใช้สม่ำเสมอ

Two in one นะได้ออกกำลังกายได้ประหยัดไฟด้วย

ขอปรบมือดังและชื่นชมลุงชื่นคนนี้เลย

นี่แหละคือมันสมองของคนไทยที่จะพัฒนาให้กับประเทศได้
ล่าสุดค่ะคุณลุงชื่นจดสิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้ว
และพร้อมจะนำเข้าประมูลให้ผู้มีทุนทรัพย์เนี่ย
สิทธิบัตรไปผลิตให้คนสนใจได้ใช้ไฟฟ้าในราคาถูก
ใครสนใจนะคุณผู้ชมหยิบปากกาหยิบอะไรขึ้นมาจดอัดเสียงไว้เลยค่ะ
ติดต่อไปเลยที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์
ในวันและเวลาราชการ

นาทีคุณใช้ไฟได้ต่อเนื่องแบบสม่ำเสมอ หกถึงแปด ชั่วโมง
ถ้าสักครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งวัน

หมื่นหกนะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
ประหยัดไฟฟ้าและได้ออกกำลังกายด้วย